ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุผลที่จู่นะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้น
มีการโยนคำถามสี่ข้อไปให้กับประชาชนคนไทยได้ตอบ
แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเป็นไปตามที่คาดการณ์หรือไม่

ผมไม่ได้เอามาเป็นประเด็นทางการเมือง
ว่าจะอยู่ไม่อยู่จะเดินหน้าเป็นอะไรยังไงต่อไปผมไม่เคยคิดตรงนั้น อนาคตเป็นเรื่อง

สี่ข้อนะครับเพื่อรับทราบความเห็นของพี่น้องประชาชน
และนำมาพิจารณาแนวทางการทำงานต่อไปก็คือ หนึ่ง

จะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่
สองหากไม่ได้จะทำอย่างไร
การเลือกตั้งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย

นั้นเป็นความคิดที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
และสี่ท่านคิดว่ากลุ่มนักการเมือง
ที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในทุกกรณี
ว่าจะมีโอกาสเข้ามาสู่การเลือกตั้งอีกหรือไม่
หากเข้ามาได้อีกเกิดปัญหาซ้ำอีก
แล้วจะให้ใครแก้ไขแก้ไขด้วยวิธีอะไรนะครับ
ฮ่า